มันเป็นข่าวที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า

ก็คือกรณีของน้องกองบินวัยสองขวบ
น้องเนี่ยถูกครูลืมไว้ในรถตู้หกชั่วโมงกว่า
ที่ต้องอยู่ในรถตู้แล้วก็ตากแดด
สุดท้ายกว่าจะมาเจอคือน้องหมดสติตาค้างตัวเกร็ง
พ่อแม่เนี่ยก็พยายามที่จะยื้อชีวิตลูกสุดชีวิตนะคะ
ทั้งที่หมอบอกว่าอาจจะต้องทำใจ
เพราะว่าน้องเนี่ยสมองบวมไตไม่ทำงานตับไม่ทำงานแล้ว
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเอ็ด สิงหาคม

ขอโอกาสให้กองบินก่อนเผื่อมันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
แต่สุดท้ายปฏิหารมันก็ไม่เกิดนะคะ
ล่าสุดวันนี้ช่วงประมาณสักเที่ยงครึ่ง
ครอบครัวก็ตัดสินใจให้คุณหมอถอดเครื่องช่วยหายใจออกไป
เพื่อที่จะให้น้องจากไปอย่างสงบแล้วค่ะ
นางสาวสุวพัฒน์ชัยธรรมวัยยี่สิบหกปี
แล้วก็นายธวัชชัยยอดมณีวัยยี่สิบเก้าปี
พ่อแม่ของเด็กชายธนกฤษย่อมณีหรือว่าน้องกองบิน
ก็มาเฝ้าติดตามอาการลูกชายอย่างใกล้ชิด
ที่หน้าหออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตเด็ก
โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคะ

ถูกลืมไว้ในรถตู้รับส่งนักเรียน
ที่ศูนย์เด็กเล็กวัดศรีมารามตำบลกระทูล
อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชั่วโมงกว่าจนน้องเนี่ยหมดสติ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน

ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
เพราะว่าตับกับไตและสมองของน้องไม่ทำงานแล้ว
จนกระทั่งบ่ายวันนี้ค่ะ
พ่อกับแม่น้องกองบินตัดสินใจ
บอกกับคุณหมอบอกว่าให้ถอดเครื่องช่วยหายใจ
แต่ขอให้คุณหมอฉีดยากระตุ้นพยุงชีพจร

เดินทางจากอำเภอพระแสงจังหวัดสุราชธานี
มาดูใจหลานชายเป็นครั้งสุดท้ายก่อน
จนกระทั่งห้าโมงยี่สิบนาทีค่ะ
สัญญาณชีพหรือว่าชีพจรของน้องกองบิน
คุณหมอยืนยันนะคะว่าน้องกองบินจากไปอย่างสงบแล้ว
ครอบครัวก็ยังไม่มีใครทำใจได้ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะรู้คร่าวแล้วล่ะ
ว่าไม่ไหวแล้วไปต่อไม่ไหวแล้ว
แต่ไม่มีใครพร้อมที่จะรับกับเรื่องแบบนี้จริงนะคะ
คุณหมอก็ทำการชนะสูตรพลิกศพร่างของน้องกองบิน
และพ่อแม่น้องกองบินก็ได้รับศพของน้อง
บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดแล้วนะคะ
ซึ่งที่บ้านเกิดของน้องกองบินที่หมู่บ้านห้วยกลางตะบนกระทูลเนี่ย
ห่างจากศูนย์อบรมเด็กก่อนเกมประมาณสัก สิบสาม กิโลเมตร
ญาติญาติเขาก็เริ่มเตรียมสถานที่แล้ว
เพราะว่าพ่อแม่เองเนี่ยก็แจ้งกับทีมญาติแล้วล่ะว่า
เดี๋ยวจะให้คุณหมอถอดเครื่องช่วยหายใจออกแล้วนะคะ
เราส่งคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปพูดคุยกับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวนะคะ
ท่านนี้เป็นคุณยายนะคะนางจิราพรอยู่เย็น

ยายยังเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยค่ะยายบอกยายทำใจไม่ได้
วันนั้นน่ะสิบเอ็ดสิงหาคม ยายมากับลูกก็คือแม่ของน้องกองบิน
คือแม่น้องกองบินเนี่ยอุ้มน้องกองบินมาส่งที่รถตู้รับส่งนักเรียน
ซึ่งยายก็เดินตามออกมาด้วย
ยายยังเอามือถือถ่ายรูปกองบินไว้อยู่เลย
ไม่คิดเลยว่านั่นคือวันสุดท้ายที่จะได้เห็นกองบินแบบมีชีวิต
แล้วรูปถ่ายใบนั้นก็กลายเป็นรูปสุดท้าย
จนกระทั่งเนี่ยค่ะเที่ยงวันนี้เนี่ยลูกสาวโทรมาบอกว่า
กองบินไม่เหลือแล้วนะ ยายบอกช็อกมาก
ไม่คิดว่าเรื่องนี้ต้องมาเกิดกับครอบครัวเรา
บางทีเยอะเยอะเพี้ยนนะถือดาเพี้ยนถ้าถ้าเออเยอะวันเนี้ยบางทีถ้า
ผีจูบน้องเออบอกว่าเมื่อก่อนมันไปโรงเรียนมันจุบไปทุกวันมา
ส่วนนางพิรสาทองใหม่นะคะ
ชาวบ้านห้วยกลางก็เล่าให้ฟังว่า
หลานเธอเนี่ยเคยถูกส่งไปเรียนที่ศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้เหมือนกัน

ก็เขามีรถรับส่งมารับถึงหน้าบ้านเลย
รถเนี่ยจะมารับที่หน้าบ้านเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
แล้วก็กลับมาส่งบ่ายสองโมงครึ่ง
ส่วนน้องกองบินที่เสียชีวิตถามว่ารู้จักไหม

กองบินเนี่ยเป็นเด็กน่ารักพูดเก่งแล้วก็ขี้อ้อน

ใครที่มีลูกมีหลานเล็กเนี่ยเขาก็กลัวกันไปหมด
เขาก็บอกว่าอยากให้คุณครูทุกคนเลยทุกโรงเรียนด้วย
มันตรวจตราแล้วก็รอบคอบกว่านี้ค่ะ เคยเรียนอยู่ปีที่แล้ว ค่ะเคยไปเรียนที่นั่นแหละ ค่ะ ค่ะ ที่ที่ผ่านมามันเคยมีเคสแบบนี้ไหม อ๋อมีเคยโต้กับล้านหน่อยเอง
แต่ว่าเขาก็ให้ให้ปิดข้าว

จึงก็เหยียบไปเลยว่าทุ่งสั้นก็
พอมาทีนี้แล้วถึงพอเห็นเด็กเตี้ยในรถ
ซึ่งใจไม่ไม่ดีนะสงสารนะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องเศร้าจริงนะคะ
และอย่างที่คุณรัชพรบอกไปคือ
ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์ลืมเด็กเอาไว้ในรถ
แล้วนำมาซึ่งเหตุสลดแบบนี้

ไม่อยากจะให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ลำดับเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเอ็ด สิงหาคม
ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์
วัดศรีมารามอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช

นางสุนิษฐาผูกพาณิชย์
หัวหน้าศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์
ขับรถตู้ไปรับเด็กนักเรียนตามบ้านต่างนะคะ

มีครูเวรซึ่งเป็นผู้หญิงนั่งไปด้วยอีกหนึ่งคน
พอไปถึงศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ก็ได้จอดรถอยู่ข้างเสาทง
อาคารเรียน แล้วให้เด็กๆลงจากรถค่ะ ครูเวรประจำรถคิดว่าเด็กๆลงจากรถทั้งหมดแล้ว
ปิดประตูรถตู้ทันทีนะคะ
เพราะว่าตอนนั้นคุณครูบอกว่า

ก็เลยไม่ได้ตรวจสอบว่ามีเด็กตกค้างอยู่ในรถตู้หรือเปล่า

น้องกองบินวัยสองขวบ
หลับอยู่ที่เบาะแถวที่สองริมหน้าต่างค่ะ
ไปหกชั่วโมงกว่าคุณผู้ชม

ครูก็รีบวิ่งไปดูที่รถตู้ด้วยความตกใจ
แล้วก็เจอน้องกองบินหมดสติอยู่ในรถตู้จริงนะคะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ในรถตู้มีครูทำหน้าที่ขับรถและดูแลเด็กสองคนนะคะ
เด็กนักเรียนเนี่ยสิบเจ็ดคนซึ่งรถมีที่นั่งทั้งหมดสี่แถว
แถวแรกมีเด็กนักเรียนและครูเวรนั่งอยู่ริมประตู
กงบินผู้เสียชีวิตนั่งอยู่แถวที่สองริมหน้าต่างตามแผนผังแบบนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบลำดับเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
คือวันเกิดเหตุคุณแม่ของน้องกองบินคุณแม่สุวพัฒน์ก็ส่งน้องกองบินขึ้นรถตู้ของศูนย์เด็กเล็กที่หน้าบ้าน เจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาที
คือจริงแล้วเนี่ยน้องกองบินจะนั่งด้านหน้าค่ะ
แต่วันเกิดเหตุครูเวรบอกว่าให้ไปนั่งแถวที่สอง
รถตู้ไปถึงโรงเรียนเนี่ยนะคะประมาณเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
แต่ว่าผ่านไปหกชั่วโมงค่ะจนสิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ครูส่งภาพบรรยากาศในห้องเรียนไปในไลน์กลุ่มของผู้ปกครอง
แต่แม่น้องกองบินบอกว่าอ้าวทำไมไม่มีรูปของน้องกองบินลูกชาย
ก็เลยถามว่าน้องกองบินไปไหน
สี่สิงหาคมนะคะแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช

คือน้องกองบินอยู่ในภาวะตับไตสมองไม่ทำงาน
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาค่ะ
คุณหมอก็บอกว่าต้องให้ทุกคนทำใจ
ครอบครัวก็ขอร้องว่าอย่าถอดเครื่องช่วยชีวิตนี้
อยากจะให้โอกาสให้โอกาสน้องกองบินลองสู้ดูก่อนนะคะ
แต่สุดท้ายวันนี้ครอบครัวตัดสินใจ
ให้คุณหมอถอดเครื่องช่วยหายใจน้องกองบิน
ช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่ง
เพื่อให้น้องจากไปอย่างสงบค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยไปสอบถามชาวบ้าน
อาศัยอยู่ใกล้กับศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์แห่งนี้

นี้เปิดดูแลเด็กมานานแล้ว
แต่ว่าไม่ค่อยมีผู้ปกครองส่งเด็กมาเรียนเท่าไหร่
เพราะว่าก็มีโรงเรียนอนุบาลเปิดอยู่หลายแห่งค่ะ
ยิ่งพอมีข่าวว่ามีเด็กถูกลืมในรถเนี่ย
หลายคนก็ตกใจแล้วก็สะเทือนใจเป็นอย่างมากนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือนางเพ็งพิษแสงสีค่ะเธอเล่าบอกว่า
เห็นข่าวนี้จากไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละ
พอเห็นข่าวน้องกองบินเนี่ยตกใจแล้วก็เห็นใจครอบครัวน้องกองบินมาก
วัยสองขวบเนี่ยเป็นวัยของเด็กที่กำลังน่ารักน่าชัง
ถ้าเป็นลูกตัวเธอเองก็คงทำใจไม่ได้เหมือนกัน
คือเธอก็จินตนาการภาพไปนะคะว่า
ในหกชั่วโมงกว่าที่น้องกองบินวัยสองขวบเนี่ย

เคาะประตูเท่าไหร่เรียกเท่าไหร่ไม่มีใครได้ยิน

แล้วก็ไม่มีใครอยากที่จะให้เกิดเรื่องนี้กับลูกหลานของตัวเองค่ะ
มันก็รู้สึกนึกถึงลูกหลานเราอะถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหม มันก็เสียความรู้สึกเสียความรู้สึก
คือเราคิดในทางที่ว่าถ้าเกิดลูกหลานเราเป็นแบบนี้มันใครๆก็มันก็เสียใจทั้งนั้น
เพราะคนที่ว่าดูทีวีทุกคนเขาก็พูดแบบนี้เขาก็พูดบอกว่าเสียใจ
เขาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับอำเภอพิปูนและที่กระทูล นี่นี่คือคำพูดของชาวบ้านพูดกันนะเขาว่าไม่น่าเชื่อว่าเรื่องจะเกิดขึ้นอีก
ส่วนนางสาวพิมลักษณ์แสงสีวัย สามสิบหก ปีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ติดตามข่าวนี้นะคะ ก็สะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เธอบอกว่าเธอเองเนี่ยมีลูกสาววัยเจ็ดขวบเรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง หลังเกิดเหตุนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเธอก็แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าครูคงไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้
เพราะนี่คือความประมาทเลินเล่อจริงๆที่ขังเด็กคนนึงเอาไว้ในรถจนเขาเสียชีวิตและไม่มีการตรวจนับจำนวนเด็กเมื่อถึงโรงเรียนค่ะ
พอเห็นสภาพน้องอะเด็กนะ อย่างเงี้ย โอ้ย สั่นแทนนะน้ำตาคลอนะ คือ เราเป็นลูกเป็นแม่ แล้วน้องก็สองขวบพี่นี่ขนาด อืมเป็นยังไง เราเห็นเราเป็นไง
น้ำตาไหล ลูกเรากี่คน
ตอนนี้น้องเจ็ดขวบปหนึ่งค่ะ แต่เด็กเขาเล็กที่สุดนะแล้วก็ดูดูไทม์ไลน์เนี่ย
เราก็ดูว่าน้องเขานั่งตรงไหนยังไงมันพลาดได้อย่างไร
เด็กสิบเจ็ดคนนะน้องนั่งแถว๒
แล้วก็ในข่าวก็บอกว่าปกติคุณแม่ก็บอกว่า
น้องเขาจะนั่งแถวหน้าแต่ทำไมวันนั้น
เกิดเออไปนั่งแถวสอง
ก็เลยเอ๊ะมันไม่น่าเกิดขึ้นนะ
คือถ้าพูดถึงเด็กเล็ก
มันต้องรอบครอบกว่าทุกเด็กทุกระดับชั้น
อันนี้ขอพูดถึงความรู้สึกจริง
ถ้ามาอย่างนี้ลักษณะทำงานกันอย่างนี้
อย่าดีกว่าอย่าอยู่กับเด็กเลย

ผู้กำกับการสพพิปูนเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ได้มีการสอบปากคำนางสุนิษฐาผูกพาณิชย์

และนางสาวิไลวันริยาพันธ์ครูเวร
ที่ดูแลเด็กในรถตู้เรียบร้อยแล้วนะคะ
สอบปากคำครูทั้งสองคนเรียบร้อย
คือครูทั้งสองคนเนี่ยค่ะบอกกับตำรวจว่า
วันนั้นวันที่เกิดเหตุฝนตกปล่อย
ขับรถไปรับเด็กนักเรียนแล้วก็รับน้องกองบินจากบ้านมายังศูนย์เด็กเล็ก
พอมาถึงรีบเอาอาหารกลางวันไปให้แม่ครัวค่ะ
เวรก็เลยไม่ได้ดูอย่างละเอียด
ว่าเด็กนักเรียนลงจากรถมาหมดแล้วหรือยัง
ปกติแล้วครูจะไม่ปิดประตูรถตู้
เพราะกลัวจะเด็กเด็กจะลงมาจากรถไม่หมด
แต่วันเกิดเหตุฝนตกก็เลยรีบปิดประตู

ทั้งสองคนบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ผู้กำกับสพพิปูนบอกว่า
หลังจากน้องกองบินเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ยังไงก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับครูทั้งสองคนนะคะ
แจ้งข้อหาการกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก็แจ้งข้อหาครูทั้งสองคนได้ทันที
แต่ครูทั้งสองคนก็รับสารภาพ

ก็เลยจะต้องเรียกมารับทราบข้อกล่าวหากันในภายหลัง

อยู่ในความดูแลของเทศบาลตำบลกระทูล

ก็นำมาให้บริการรับส่งนักเรียนเพื่อเป็นรายได้พิเศษ
ผู้ปกครองก็ต้องชำระค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนค่ะ